เอาล่ะคุณผู้ชมคราวนี้เราจะพาไปเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ
ถือว่าเป็นวัดเป็นวัดที่มีอะไรแปลก
ลกอะไรที่แบบฮือฮาเข้าไปแล้ว
เกิดขึ้นได้ยังไงอยากรู้ไหมอยู่ไหน จังหวัดอะไรล่ะ
ปรึ้ง นี่ ฉะเชิงเซาคุณผู้ชม ค่ะ ไม่ ไกลค่ะ
เออน้องใบตองฮือและฮาอย่างแรงมากเมื่อสักครู่นี้
เพราะอะไรห้องน้ำประหลาดมีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงกลาง
ก็ดูเป็นธรรมชาติ สามสีด้วย อุ้ย อันนี้อันนี้เริ่ม

ถ้าคุณเข้าไปกลางคืนคุณจะรู้สึกยังไงคุณชนะ

วิ่งเข้าห้องน้ำใช่ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว เออ

ที่เราเห็นว่าต้นไม้มันเกิดขึ้นภายในห้องน้ำเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งอยู่ภายในวัดโพบางคล้าอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเซา
หลายคนสงสัยไงก็เลยไปถามกรรมการวัดโพบางคล้า

ต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็คือต้นมะขามอายุห้าสิบปี
ขนาดเท่าสองคนโอบสูงก็ประมาณยี่สิบห้าเมตรเลยนะ
ทีนี้ทางวัดเขามีโครงการสร้างห้องน้ำขึ้นมา
บริเวณที่ต้นมะขามอยู่ตรงนี้แหละ
ก็เสียดายไงถ้าจะต้องตัดทำยังไง
ก็เลยสร้างคล่อมแล้วกัน
ไปฟังกรรมการวัดเขาชี้แจงกันหน่อย
ต้นมะขามเนี่ยมันมีนานแล้วครับ แล้วห้องน้ำนี่เขาปลูกทีหลัง
ถึงเวลาเขามาต่อชายคาออกมาก็เลยกลายเป็นหุ้มห้องน้ำไป ครับ
แล้วทีนี้ไอ้เรื่องผ้าสามสีแล้วผูกเนี่ย
ไม่รู้ใครมาผูกก็ไม่รู้กันแต่ก็มีมานานแล้วอีกเนี่ย

ที่สร้างห้องน้ำขึ้นมาเพราะว่า สร้างหลังคาไอ้สารามานะฮะ
การรองรับไม่พอคนมาทำบุญก็เยอะ
แล้วก็เลยมีโครงการสร้างห้องน้ำขึ้นมา
ส่วนที่สร้างขึ้นมาที่ไม่ตัดเพราะว่า ขังคาวอาศัยเยอะ
มีจำนวนมากก็เลยทำห้องน้ำเนี่ย ค่อมต้นไม้

ส่วนไอ้ผ้าสามสีเนี่ยมันแล้วแต่ความเชื่อของคน
ชัดเจนนะเรื่องของผ้าสามสี
ไม่รู้แหละว่าไปสการะเทพารักษ์หรือว่าไปขอเลข
อะไรก็ไม่รู้แหละคือเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ชุดไทยด้วยนะคะนอกจากผ้าสามสี
ที่สำคัญเอาออกไม่ได้มันเป็นที่อยู่ของค้างคาวไง
แม่ไก่อยู่กันเป็นหลายพันตัวอยู่กันมานาน
เขาก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับทางวัดแห่งนี้มานาน
ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แล้วกันใครมาเที่ยววัดแห่งนี้เนี่ย
ก็ต้องมาเข้าห้องน้ำนะคะ อาจจะไม่ต้องผูกผ้าสามสีเพิ่มก็ได้
คืออยากจะเข้าห้องน้ำไปปลดทุกข์ก็เข้าไปได้
มันก็ปัญหาอย่างหนึ่งก็อาจจะตอนกลางคืนใช่ไหม
ที่แบบว่าอาจจะดูแบบตกใจแต่ที่ปัญหาจริงผมคิดว่า
น่าจะเป็นช่วงต้นเดือนกลางเดือน
ใครที่อยากจะไปถูเจ้าต้นไม้เนี่ย
แล้วต้องเข้าไปในห้องน้ำอะ คิดดูแล้วกัน แล้วอัดเข้าไปเยอะขนาด อาจจะ
จริงแล้วต้นไม้แบบนี้เราจะตัดทิ้งเราก็เสียดาย

ปีแล้วเขาก็ยืนยันว่าไม่ตัดแน่นอนนะ
ใครไปก็เตรียมตัวเตรียมใจไปก่อนล่วงหน้า
ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมจะได้ไม่ฮู้ฮ่าตกใจกันไปนะคะ